ที่พยาวตำรวจตามหากันให้วุ่นเลย คือมีนักท่องเที่ยวผู้หญิงชาวรัสเซีย
อยู่พยาวแล้วเขาบอกว่าขี่มอเตอร์ไซค์หายไปสี่วัน
ไปไหนอะ ไปเจอแล้วครับคุณผู้ชมครับ
หายไปสี่วันเธอขี่มอเตอร์ไซค์ข้ามจังหวัดไปเที่ยวแม่สายเชียงรายครับ
จากพยาวครับ สิบเมษายนที่ผ่านมาตำรวจสภ.จุนครับ
จังหวัดพยาวได้รับแจ้งจากนางอำพรอดิเลกสารครับ
เจ้าของบ้านที่ผู้หญิงชาวรัสเซียพักอยู่แล้วก็เป็นเพื่อนของคุณแม่ของผู้หญิงชาวรัสเซียคนนี้ด้วย
ว่าเมื่อวันที่เก้าเมษายนผู้หญิงชาวรัสเซียหายออกจากบ้านครับ
หายออกจากบ้านขอให้ตำรวจช่วยติดตามตัวให้หน่อยกระทั่งผ่านมาสองวัน
ตำรวจสพจุนได้รับประสานจากตำรวจสพแม่สายจังหวัดเชียงราย
ว่าพบแล้วนะผู้หญิงชาวรัสเซียคนนั้นน่ะ
ขี่รถจักรยายนต์ผ่านมาถึงด่านตรวจแล้วก็พบว่าเป็นคนเดียวกับที่ญาติแจ้งหายไว้
จึงประสานตำรวจท่องเที่ยวจังหวัดเชียงรายนะครับติดต่อติดต่อให้ญาติเนี่ยมารับตัวนี่ครับ
อยู่ขวามือฮะแต่เธอไม่กลับนะ เธอไม่ยอมกลับครับคุณผู้ชม
โดยเธอบอกว่าถ้าสบายใจแล้วจะกลับเองนั่นนะครับแม่ของเธอซึ่งเป็นชาวรัสเซียก็
นำรถจักรยานยนต์ที่เธอขี่มานะครับกลับไปจากนั้นนะครับ
ตำรวจได้นำตัวผู้หญิงชาวรัสเซียนะครับกลับมาส่งที่อำเภอจุน
จังหวัดพยาวโดยมีนางอำพรและแม่นะครับ
ของผู้หญิงชาวรัสเซียมารับตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สอบถามแล้วปลอดภัยทุกประการไม่มีเหตุร้ายนะครับ
ก็ลงลายมือบันทึกไว้เป็นหลักฐานครับ